คุณผู้ชมกินส้มตำใส่พริกกี่เม็ดครับพี่ต้นกี่เม็ด

ก็ตามรสชาติที่ร้านทำเลยค่ะ
ตำแล้วค่อยแต่จะใส่ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับมันมีดราม่านี้เกิดมา
แม่ค้าขายส้มตำที่เชียงใหม่เขาบอกน้อยใจสุด

แค่แค่ดาวเดียวเพราะบอกว่าใส่พริกไม่ถึงพันเมตร

เห็นเส้นมะละกอบ้างไหม

แต่ไอ้เมื่อกี้แทบจะไม่เห็นเลย

กดรีวิวให้ร้านแค่หนึ่งดาว
ผมสารภาพนะปุ้ยพี่สารภาพ

พี่ไม่ค่อยเข้าใจว่าไอ้การกดดาวน์เนี่ย

กดดาวน์เป็นการให้เรตติ้งอย่างหนึ่ง

ถ้าเกิดว่าร้านไหนแซ่บร้านไหนดี

ไม่พอใจร้านไม่พอใจมากด้วย

เอาทีมข่าวไปพูดคุยกับแม่ค้าส้มตำ
คือนางสาวสุกัญญาอายุสามสิบสามปี
เล่าบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นสิบเจ็ดกันยายนครับ
รับออเดอร์จากลูกค้าผ่านทางแอปพลิเคชัน
ส้มตำถาดใส่ปลาร้าบอกว่า

หรือว่าอยากแค่กินเผ็ดหรือเผ็ดมากรายเดอร์จ๋ารายเดอร์โทรกลับ
ไปหาลูกค้า หน่อย ลูกค้ายืนยันครับลูกค้ายืนยันนะฮะบอกว่าเอาแบบเดิมก็คือพริกพันเม็ด เธอก็จัดให้ตามคำขอแต่ยอมรับว่าไม่ได้นับหรอกพริก เนี่ยเนี่ย
ก็กะปริมาณเอาโดยใส่พริกไปประมาณหนึ่งกิโลกรัม

กระทั่งวันถัดไปเข้ามาดูรีวิวของร้าน
เจอลูกค้าลายนี้กดดาวให้ทางร้านแค่หนึ่งดาว

บอกว่าพริกไม่ครบพันเม็ดไง

คุณจะรู้ได้ไงว่าพันเมตรหรือเปล่า

แต่ว่าแสดงว่าแม่ค้าเขาเขาก็

แต่มันอาจจะไม่ครบพันเมตร
ลูกค้ารีวิวมาแบบนี้เธอบอกเธอเสียใจนะ

โดยเฉพาะยุคที่มันต้องขายผ่านแอปเนี่ย
เอาฟังแม่ค้าเขาหน่อยฮะ

พันเมตรอะตอนแรกอะ คือ

ของของหนูเป็นคนทำเนาะพออ่านปุ๊บคิดว่าเป็นคำคำเปลยของลูกค้าที่เขาอยากสั่งเผ็ด คงไม่คิด

ร้านปุ๊บคือ คืออ่าคะแนนจากแก๊ปมันก็ลดลง มันทำให้ลูกค้ากดเข้ามาดูไม่เห็นร้านเราแรกอันดับแรกด้วย
ย้ำว่าไม่ได้ติดใจอะไรหรอกนะกับลูกค้า

คือโอกาสหน้าถ้าลูกค้าคนเดิมเนี่ยจะสั่งอีกให้ใส่พริกพันเม็ดเธอทำให้นะ
เธอทำให้นะแต่ขอคิดค่าพริกเพิ่มหน่อยก็แล้วกัน
ตอนนี้เนี่ยกิโลกรัมละสองร้อยเท่ากับราคาพริกที่ซื้อมา
ถ้าพริกพันเม็ดคำนวณแล้วน่าจะอยู่ประมาณที่สิบกิโลกรัม
ก็ส้มตำจานนี้น่าจะสองพันขึ้น

เมื่อกี้ที่เธอบอกว่าที่ทำไปคราวก่อนใส่พริกประมาณหนึ่งกิโลกรัม
อย่างนั้นก็ ค่า ขาดไปอีกเก้าโล
ค่าพริกเนี่ยมันสองร้อยแล้ว
ผมว่าเขาก็ส้มตำมันจะมันจะถุงละเท่าไหร่ที่ส่งที่สั่งตามเนี้ยนี่มันเกิน
ผมให้สองร้อยอะ ค่าพริกก็เต็มกลืนแล้วนะ อ่าอันนี้ก็ เกินแล้ว
แต่ครั้งหน้าถ้าเกิดอยากพันเมตรก็ต้องจ่ายสองพัน
อยากรู้ว่าเวลาเรากินอย่างนี้ฮะมันจะเป็นยังไง

ผมเคยเห็นเขากินแบบแทบจะไม่ใช่ส้มตำมันเป็นตำพริกเลยนะ